กีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับที่อิตาลีกันบ้างเรามีรอยยิ้มแล้ว
จากเหรียญทองที่คาดการณ์ไว้ของน้องเทนนิสพาณิพักษ์ครับ
ชื่อเล่นชื่อเทนนิสนะครับแต่ว่าถือเป็นสุดยอดนักกีฬาเทควันโดจริงครับ

หมายนี่คือโอลิมปิกเกมนะครับแต่ก็แข่งขันเคลื่อนไหวตลอดเหมือนกัน
ลุเข้าสู่รอบชิงเจอกับทางเทียนยูโจนจากไต้หวันนะครับ
ปรากฏว่าน้องเทนนิสก็ชั้นเชิญเหนือกว่าไล่เตะทำคะแนนนะครับ
แบบคู่แข่งหมดทางสู้ชนะ สิบเจ็ดศูนย์ เลยครับ
เหรียญทองอีกสมัยหนึ่งแล้วก็เป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาปัญญาชนไทย
กีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งนี้ก็เก่งไว้สองทองได้มาแล้วหนึ่งนะครับ
จากที่เทนนิสเป็นหนึ่งในตัวเต็งก็ทำสำเร็จครับ
เตะสาวไทยยอมรับว่าดีใจที่ป้องกันแชมป์ไว้ได้
หมายต่อไปคือเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นรวมถึงซีเกมปลายปีนี้
ล่าสุดเธอก็มีคะแนนสะสมอันดับหนึ่งของโลกโอกาสคว้าตัวไปโอลิมปิกเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วครับ
ค่ะรู้สึกดีใจมากค่ะที่สามารถคว้าเหรียญทองมาได้
เพราะว่าเป็นครั้งที่สองด้วยที่มาแข่งมอโลกค่ะก็ดีใจค่ะ
ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ทุกแมทที่แบบได้รับมอบหมายค่ะ
แบบใส่เกินร้อยแน่นอนถึงจะเจ็บหรือว่าเหนื่อยก็แบบไม่สนแล้วค่ะทำให้เต็มที่ อีกหนึ่งคนครับ
แปด กิโลกรัมชายจูเนียรามนรงเสวกวิหารี
แพ้ให้กับทางนักกีฬาจากอิราณในรอบรองครับ สิบหกต่อสามสิบสาม ต้องขอยอมแพ้ในยกสุดท้าย
เนื่องจากว่าเจ็บฝ่าเท้าได้เพียงแค่เหรียญทองแดงผลงานนักกีฬาไทยนะครับ
ในตอนนี้ล่าสุดคว้ามาได้๑เหรียญทอง๓เหรียญทองแดงครับอยู่อันดับ๒๔
ส่วนอันดับหนึ่งนั้นเป็นญี่ปุ่นยี่สิบสองเหรียญทองครับ